ไปสิบหกกุมภาเลยได้ไหมไปลุ้นโชควันนั้นดีกว่า
ก็เลยทำให้ตอนนี้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างก็มีประชาชนทยอยไป
เนี่ยค่ะไปกราบไหว้แล้วก็ไปขอเลขเด็ดกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ
ที่แรกเนี่ยไปดูกันก่อนค่ะที่บรรยากาศวัดแม่ป๋าม
อยู่ในตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ประชาชนก็ไปกันหลั่งไหลจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ
ไปขอพรจากต้นตะเคียนทองที่ชาวบ้านร่วมกันขุดขึ้นมาจากลำน้ำปิง
ก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้ขอพร
บางคนเนี่ยนำแป้งมาทาหาเลขเด็ดทีนี้พอเห็นเลขก็เอาโทรศัพท์ไปถ่ายไว้
บางคนก็ทำแบบนี้ค่ะเอาผ้าเจ็ดสีมาแก้บน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้เลขเด็ดไปแล้วก็ถูกรางวัลก็ร่ำลือกันปากต่อปากนะคะ
ว่าต้นตะเคียนให้โชคก็เลยแห่มาขอโชคกันอย่างไม่ขาดสาย

นะ คล้ายเลขเลขไทยเลขอาราบิกเลขอะไรหรือเปล่าเอาลองดูเองลองดูเอง คุณผู้ชมดูกันไป เลขไทยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าความเป็นมาของต้นตะเคียนทองต้นนี้นะคะ
บอกว่ามีคนในหมู่บ้านเขาฝันนะคะคำนวณเชื่อกันว่ามีอายุเกือบสี่ร้อยปี
โดยนายวัชรินทร์รื่นถวิลนายอำเภอเต่างอย วัดเส้นรอบวงได้เนี่ย แปดจุดเจ็ดห้า เมตร ครับ
ใช้คนโอบ แปด คน มีความสูงจากพื้นดินจนถึงปลายยอด สี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง เมตร
นะคะนายสง่าวงสง่าดาทุมทาเป็นนายกอบตบึงถวายบอกว่า
ต้นยางยักษ์ต้นนี้เนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เคยถูกโค่นแต่ชาวบ้านรวบรวมรายชื่อยื่นต่อจังหวัดเพื่อขออนุรักษ์เอาไว้
จนมีการมาจัดโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคนะคะ
ร่วมกันบริจาคให้ให้นั่นเองนะคะ
เราไปต่อที่อีกหนึ่งที่แล้วกันนะฮะที่สกลนครคุณผู้ชมนะครับที่บริเวณหน้าสำนักงานกศนตำบลบึงถวาย
ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนี่ก็มีวิธีบวงสวงต้นยางยักษ์ขนาดใหญ่หลายร้อยปี
มีคนในพื้นที่นำเครื่องเส้นไหว้ไปอาหารขาวหวานน้ำแดงผลไม้ข้าวต้มมัดไปกราบไหว้ขอพรกัน
ชุดนางรำไปถวายด้วยนะฮะแล้วก็เป็นชุดนางรำพื้นเมืองนะฮะสวยงามทีเดียวชาวบ้านก็บอกว่าจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้านให้เกิดความรักความสามัคคีกัน นะก็เชื่อว่าต้นยางต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อายุโอ้ยยาวนานทีเดียว นะครับคนก็เชื่อว่าน่าจะให้โชคให้ลาภกันหน่อยละกันเนี่ยก็ ไปลำทวงถวายกันไป นะฮะนายกอบตบึงถวายนายวงสง่าก็บอกว่าต้นยางนี่นะมันเป็นต้นยางที่ขึ้นเองตามธรรมค่ะ อืมค่ะ ชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะแล้วก็เคยถูกโค่นไปแต่ชาวบ้านรวบรวมรายชื่อยื่นต่อจัง